ส่วนช้างศึกทีมชาติไทยนะคะวันที่หนึ่งกันยายนนี้ค่ะ
ก็มีคิวที่จะพบกับซาอุดีอาราเบียนะคะในการแข่งขันฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายเกมแรกค่ะ
ไปติดตามความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกกับรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ
รายงานมาจากกรุงโดฮาประเทศกาตาค่ะ
หลังจากที่อุ่นเครื่องแพ้กับกาต้าไปนะครับโคสิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้น
ก็วางแผนให้นักเตะนั้นเล่นอย่างรัฐกลุ่มมากขึ้นนะครับ

หลังจากอุ่นเครื่องกับทีมชาติกาต้า
โดยได้ปล่อยนักเตะพักผ่อนตามอัธยาศัยในช่วงเช้า
ส่วนในช่วงบ่ายทางทีมได้ให้นักเตะผ่อนคลาย

ศูนย์การค้าวิลาจิโอใจกลางเมือง
ซึ่งได้รับความสนใจจากคนไทยในกาต้า
มาถ่ายรูปร่วมกับนักฟุตบอลเป็นจำนวนมาก
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเฮดโค้ชทีมชาติไทยเปิดเผยว่า
หลังเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติกาต้า
รับว่าการเล่นกับทีมจากตะวันออกกลาง
เตะต้องมีความละเอียดมากขึ้น
แต่ก็นับว่าได้เรียนรู้ว่าผู้เล่นไทยแต่ละคนมีจุดเด่นอย่างไร
และขณะนี้มี สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในใจแล้ว
ฉะนั้นเกมที่เราจะจัดกับซาอุดีอาราเบีย
แน่นอนเราก็มีสิบเอ็ดตัวแรกในใจแล้วนะครับ
เราได้เห็น หลายจังหวะหลายโอกาส
ฉะนั้นต้องรัดกลุ่มต้องละเอียด
แล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเราวางแผนร่วมกันทำงานร่วมกันนะครับ
เราก็ยังมีเป้าหมายอยู่เหมือนเดิมว่าเราต้องการอยากได้แต้ม

ฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าทุกคนก็มองกลับมามองตัวเองมากขึ้น
ว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่งานที่ง่ายนะครับ
ทีมชาติไทยจะกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งในวันนี้
เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
ซึ่งตรงกับเวลาท้องถิ่นเวลา สิบแปดนาฬิกา
การฝึกซ้อมของทีมชาติไทยที่ประเทศกาต้านะครับ
ก็จะมีไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้
ก่อนที่ในวันที่ ยี่สิบเก้า นั้นก็จะเดินทางลัดฟ้า
สู่ประเทศซาอุดีอาราเบียในช่วงเย็น
และแข่งขันกับซาอุดีอาราเบียในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นั่นเองนะครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาต้าครับ